สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าวค่ะเจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
วันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้บ่ายสองจนถึงบ่ายสามค่ะ
เปิดมาวันนี้เดี๋ยวขออธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบท่านิดหนึ่ง
หลายคนอาจจะสงสัยมัน ท่าอะไร เดี๋ยวให้ สิบคะแนนเลยท่า
ท่าอะไร ไม่ใช่พรมน้ำ จับปูดำเหรอ
ใกล้จะสง การแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ เลยซ้อมในการพรมน้ำเอาไว้ก่อน อ๋ อ
เขาบอกว่าการพรมน้ำช่วยประหยัดน้ำได้ด้วยในช่วงสงการ
ใช่จะได้ไม่ต้องใช้น้ำเยอะเพราะว่าช่วงนี้น้ำแรง
แต่อย่างคุณชนะคงไม่ต้องพรมหรอกเน้นปะสาวใช่ไหม
ไม่ใช่แหมผมก็สาดนงสาดน้ำปกติผมเดินไปเลยเขาบอกว่าสาด
โดนสาดเยอะนะผมเอาจริง สาดแต่เขาสาดผิดคน เปียกเลยเหรอคะ อ๋อคือเขาจะสาดคนข้างหลัง
แต่คุณขวางตัวใหญ่ ดิฉันทำท่าอะไรรู้ไหม ไม่ใช่ปืนหรืออะไรนะปืนฉีดน้ำ นี่ท่าอะไร
เนี่ยเหรอปืนฉีดน้ำ อ่านแค่เล็กๆเอาไว้แหละดีแล้วเพราะว่าแรงดันมัน น้อยแถม ใช่ น้ำ น้อย

มาดูกันในช่วงนี้ช่วงสงการเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันหน่อย

ใช่น้องคายแหนมเนืองอร่อย ถูกต้องครับ
เรามาที่นี่กันบ้างครับที่อุบลราชธานีที่นี่หมูยออร่อย

ใช่แล้วครับที่นี่คืออุบลราชธานี
อารมณ์คล้ายนะถ้าแดดไม่ร้อนขนาดนี้

ค่ะ คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ก็ต่างพากันไปเที่ยวชมบึงน้ำสีฟ้าสวยงาม

โอ้โหเรียกว่ามีคันดินแบ่งเป็นช่อง

ล้ายเขาวงกฎนะดูแล้วคล้ายเขาวงกฎเหมือนกัน
ก็ยืนเซลฟี่กันตามธรรมเนียมนะครับ

เขาบอกว่าเนี่ยมีการโพสต์แชร์ภาพบึงน้ำสีฟ้าสวยงามที่บริเวณบ้านหนองไหล
ตำบลหนองคอนอำเภอเมืองอุบลราชธานี
จนเป็นที่มานี่แหละครับว่าประชาชนจำนวนมาก
เขาก็แห่กันไปชมครับถึงความสวยงามของจุดจุดนี้นะครับ
ซึ่งช่วงที่เยอะที่สุดครับเขาบอกว่าเป็นประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะ
เพราะว่าสภาพของน้ำเมื่อถูกกับแสงแดดในช่วงเย็นเนี่ย
ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามแท้เลยทีเดียวแหละ
คือแสงแดดตกกระทบกับน้ำสีฟ้าครามแบบนี้นะคะ
โหสวย สวยมากครั้งหนึ่งในชีวิตต้องขอไปดู ถูกต้องครับ นะ
เรื่องนี้นะครับนายพานุภาคภาคศรีดารองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนบอกว่า
พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะมีชื่อว่าบึงแสนโคตรนี่เป็นชื่อเขานะครับ
เป็นพื้นที่สาธารณะที่มีความกว้างใหญ่ประมาณเจ็ดร้อยไร่นะครับ
โดยแบ่งเป็นพื้นที่ของค่ายลูกเสือและเป็นพื้นที่หนองน้ำสาธารณะที่มีการขุดพื้นดิน
เพื่อเอาไว้กักเก็บน้ำในการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่
และจากการขุดหลายครั้งครับก็ทำให้ดินเปลี่ยนภาวะครับ
แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นชั้นหินแล้วก็เป็นชั้นเป็นคลอง
ทำให้เป็นรูปแบบของดินที่มีรูปร่างที่ผิดแปลกแตกต่างไป
กลายเป็นงานศิลปะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ขุดไปขุดมามันเลยกลายเป็นแบบนี้ เลยสวยเลย
ใช่ครับนายพนุมาตรยังบอกอีกนะครับว่า
สำหรับน้ำที่เป็นสีฟ้านั้นเป็นน้ำจากธรรมชาติครับ
หรือว่าน้ำบาดานที่ซึมขึ้นมาตลอดทั้งปี
คือเวลามันซึมขึ้นมามันแทรกตามผิวดินเนี่ยมันก็มีแร่ธาตุต่าง
แร่ธาตุ ค่ะ อ่าสีมันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นน้ำนะครับ

ก็ควรจะรักษาสภาพแวดล้อมดั้งเดิมของเราไว้
คนต่อไปที่มาเที่ยวเขาจะได้ยังคงเห็นความสวยงามอยู่นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่จะไปขอแนะนำกันหน่อยนะครับ
ควรที่จะเตรียมหมวกหรือว่าร่มเพื่อป้องกันความร้อน
รองเท้าเนี่ยบอกเลยว่าต้องกระชับรัดกลุ่ม
หรือถอดไปเลย หรืออย่างที่น้องคนนี้เขาถอดไปเลยใครได้ใส่ส้นทรงส้นสูงไป
เรียบร้อยทุกคนครับ ส่วนในอนาคตเขาบอกว่าอาจจะมีการเสนองบประมาณ ค่ะ
ในการสนับสนุนเรื่องที่กั้นหรือว่าแนวกั้นต่อไป
เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
หรือว่าประชาชนที่จะไปเที่ยวชมในจุดบริเวณนี้นะครับ
สวยมากประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะแยะมากมาย
เรานำเสนอในรายการกันไปนะคะ
และในช่วงที่วันหยุดสงกรานแบบนี้
ใครที่ไม่รู้ไปไหนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ที่แนะนำเลยว่าอยากให้ไปเห็นด้วยตาของตัวเอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็แนะนำกับเราได้ด้วย
ใครอยู่ในจังหวัดไหนแล้วมีอะไรอยากแนะนำ
และยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขยายความรู้ไปถึงคนอื่น
ที่เขาอ่านที่เขาติดตามชมกันด้วยนะคะ
มาไปต่อกันที่การแข่งขันสำหรับโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เขาจัดการแข่งขันอันนี้เป็นการแข่งขันสนุกสนานนะคะ
ปกติแล้วเราก็จะเห็นแข่งจักรยานยนต์วิบากบ้าง

แต่ครั้งนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันรถอีแตน

เป็นการแข่งขันเพื่อเพิ่มความสามัคคี
แต่ที่สำคัญมันดันเกิดอุบัติเหตุ
เล่นเอาใจหายใจคว่ำกันไปเลยค่ะ คุณผู้ชมไปดู กันหน่อยครับ
นี่แหละ ค่ะเป็น ภาพ วินาที การแข่งขัน ยังได้อยู่ แบงคอกเสียหลักไปนะ ครับ
เจ้าความเร็วสี่ล้อเกียร์
หรือที่เรียกกันว่ารถอีแตนนะคะ
ซึ่งรถไฟสีน้ำเงินค่ะหลังออกจากจุดปล่อยตัว

รถวิ่งข้ามเลนเกือบพุ่งชนรถคู่แข่งเลยนะคะ
โชคดีค่ะที่อีกฝ่ายเร่งความเร็วหลบได้ทันนะคะ
นี่คือหน่วยปฐมพยาบาล ใช่แล้วค่ะ

แล้วก็สร้างความสนุกสนานแล้วก็หวาเสียวให้กับผู้ชมมากเลยด้วย
คือมันเร็วนะเมื่อกี้ดูจาก ใช่มันเร็วมาก
มันเป็นการแข่งขันความเร็วเลย คือรถไถรถอีแตนทั่วไป
ที่เห็นตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันช้าไง
ค่อยขับไปสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้างแหละ แต่นี่เนี่ยโอ้โห
จริง เร็วมากและเมื่อตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าใช้แข่งต่อไปไม่ได้ เร็วอย่างกับพวกรถ เอฟ วัน ครับ
ก็เลยต้องยกขึ้นรถนำกลับไปซ่อมกันต่อค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะมีขึ้นในงาน เจ็ดสิบเจ็ด ปีโรงเรียนสุเหล่าแครายรำลึก
ตำบลบางน้ำเปรี้ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แบบเจ้าความเร็วสี่ล้อเกียร์หรือว่ารถอีแตน
แล้วก็แบบเจ้าความเร็วรถไถนาล้อเหล็กหรือที่เรียกกันว่าไอ้จิ้งเหรน
มีหลายประเภทมากเลยนะคะ แต่ละชื่อนี่สุด
ส่วนระยะทางการแข่งขันนะคะ สี่ร้อย เมตรค่ะระยะเบรกหนึ่งร้อยเมตร
แต่ถ้าหากเป็นรถโคคาฟนะคะจะเหลือเพียงสามร้อยเมตร
ส่วนที่เหลือจะเอาไว้สำหรับเป็นระยะเบรกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุกับตัวผู้เข้าแข่งขันด้วย
กิจกรรมที่จัดขึ้นครั้งนี้นะคะเนื่องจากหลังพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จสิ้นแล้ว
ทำให้ว่างเว้นจากการทำนานั่นเอง
จึงจัดการแข่งขันเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชนและก็พื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองค่ะครับ

ใช่ แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยนะคะละเลยกันไม่ได้
อย่างที่บอกไปก็ต้องทำตามกติกาแล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถด้วย
แม้จะเป็นการแข่งขันสนุกสนานก็ตาม
แนะนำนะควรที่จะใส่หมวกกันน็อกมีอุปกรณ์ป้องกัน
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ
ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ